ได้เข้าครัวแล้วใช้มีดกันบ้างไหม

เออไม่ได้รับอะสิ นี่ยัง เอาหินมาถูป่ะ

นะฮะคือเดี๋ยวนี้มันมีอุปกรณ์ที่แบบว่า
เหมือนกับเป็นสเตนเลส
แต่ใบมีดมันจะเสียต้องรับมีดแบบดั้งเดิม
ไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชมฮะอาชีพรับมีด
ยังมีให้เห็นครับและรายได้ดีด้วย
นี่นางสาววัลลีคุณเดชอายุหกสิบสามปี
พี่เขาเป็นอดีตคนงานศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลศิริราชที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะ
พอเกษียณใช่ไหมก็กลับไปอยู่บ้านเกิดกับพี่สาวที่อำเภอเมืองอุทัยธานีนะครับ
จึงรับจ้างรับมีดหารายได้
คือสมัยเด็กเนี่ยเรียนรู้เคล็ดลับมาจากคุณพ่อ
คุณพ่อสอนเนี่ยฮะใช่ไหมถูแบบนี้แล้วก็ต้องเอาน้ำลาดหน่อย
น้ำหยดหน่อย อ่านี่นี่นี่นี่ อากงปุ้ยก็ใช้วิธีนี้
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทำเป็นอาชีพนะพี่วลีบอก
แต่พอนั่งเอาหินรับมีดรับอยู่ที่หน้าบ้านตัวเองเนี่ย
มีคนมาถามว่ารับจ้างรับมีดไหม

โอ้โหนี่เขาบอกว่ามีตั้งแต่สิบบาทจนถึงห้าสิบบาท
แล้วแต่ความใหญ่ของมีดและลักษณะของมีด
เฉพาะพ่อค้าแม่ค้าตามร้านอาหารเอามาให้รับเลยติดใจนะครับ
สาเหตุที่ลูกค้าติดใจเนี่ยคือคุณวลีบอกว่าเคล็ดลับคือเป็นการใช้วิธีแบบดั้งเดิม

เนื่องจากไอ้สมัยนี้ถ้าไปใช้เครื่องเจียร์
อย่างที่ผมบอกมีขายทางอินเทอร์เน็ตมีขายตามตลาดก็มีขายเดี๋ยวนี้นะฮะ
มันทำให้คมมีดมันเสียมันคมจริงแหละ
แต่คมมีดมันจะเสียแล้วการใช้งานของมีดมันจะลดน้อยลงนะครับ
แต่การใช้หินลับมันต้องมีมันมีหลายหินนะ
มีหินหยาบหินละเอียดแล้วก็มีหินกรีดเอาไว้เก็บคมด้วย
นี่ฮะไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันเป็นโอ้โหศาสตร์และศิลป์
วลีรับได้ทุกขนาดปอกผลไม้ก็ได้มีดทำครัวก็ได้
มีดพระก็ได้มีดอิโต้ก็ได้
ที่บอกสิบถึงห้าสิบบาทแล้วแต่ขนาดนะครับตอนนี้มีลูกค้าขอโทษนะครับ
จองคิวรับมีดนะครับทำแทบไม่ทัน
วันหนึ่งได้สามร้อยวันหนึ่งได้สี่ร้อยอยู่ประมาณนี้

ไม่ต้องลงทุนอะไรมีหินและมีดลงทุนครั้งแรก
ก็สามารถใช้ไปได้นานหลายปี
แล้วก็ลงแรงอีกเท่านั้นเอง ค่ะ

ถ้าหินกองต้องไปสระบุรี น่าตีจริงๆ